คุณผู้ชมวันนี้เรามาดูความคืบหน้าของการที่เมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดลงทะเบียนโครงการชิมช็อปใช้

แหมเมื่อวานนี้ระบบมันก็อืดหน่อย

อึดหน่อยช้าหน่อยเพราะว่าคนเข้าไปลงทะเบียนเยอะเมื่อวานนี้ก็ครบหนึ่งล้านคนเรียบร้อย
คุณผู้ชมก็ต้องรอวันนี้และวันต่อไปจนครบสิบล้านนั่นเองนะครับ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อวานเนี่ย
รัฐบาลเขาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
โครงการชิมช็อปใช้วันแรก

สูงสุดห้าหมื่นรายต่อวินาทีครับ
แน่นอนมันช้า

เนื่องจากว่าตอนนี้มีผู้ใช้บริการจำนวนมาก
กรุณาทำรายการใหม่ภายหลังแล้วก็เนี่ยฮะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ครบลงทะเบียนไม่ได้ตอนสักประมาณบ่ายโมงสี่สิบสี่นาทีนะฮะ

หลังเปิดให้ลงทะเบียนวันแรกระบบติดขัดอยู่บ้าง
เนื่องจากว่ามีคนเข้าไปลงทะเบียนเยอะพร้อมกัน
แต่ว่าธนาคารกรุงไทยก็แก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว
ยอมรับว่าประชาชนให้ความสนใจโครงการนี้เกินคาดนะฮะ
แต่ว่ามีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นดูแลอย่างใกล้ชิดทุกฝ่ายเลย
ทั้งฝ่ายไอทีตอนนี้ก็ดูเรื่องของการปรับปรุงระบบ
เพื่อรองรับการใช้บริการที่เยอะและให้มันเร็วมากขึ้น
แล้วก็จะมีการนำระบบคราวและอื่นมาใช้ให้บริการประชาชนให้มันเสถียรมากขึ้นนะฮะ
สำหรับโครงการนี้จะเปิดลงทะเบียนไปจนถึง สิบห้า พฤศจิกายน
คุณผู้ชมลงได้นะครับวันละหนึ่งล้านคนและทั้งหมดทั้งมวลต้องไม่เกินสิบล้านคนในเวลาที่กำหนด
แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนได้แต่ว่ามันเกินหนึ่งล้านคนแต่ละวันนั้นระบบจะส่งข้อความแจ้งทันทีว่าจำนวนนั้นมันเต็มแล้วให้ไปลงใหม่ในวันถัดไป